ยินดีกันหน่อยกับคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่านายกถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้โห
นายกถูกรางวัลที่หนึ่ง อ้าว
ทำไมจะถูกไม่ได้ล่ะก็ในเมื่อเราก็ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน

เออทำไมแปดสิบบาทผมก็ซื้อมาแปดสิบบาทอยู่แล้วพี่น้องประชาชนผมก็รัก
ค่ะท่านท่านถูกที่ไหนซื้อยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ท่านนายกที่ผมพูดถึงเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่
นี่ครับนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรี
ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งครับนั่นก็คือนายกิติพงศ์เทพพาณิชย์
ยกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่งกี่ใบอะ
กี่ใบ โอ้ ห้าใบครับ สามสิบล้าน โอ้ย
ได้ยังไงได้ยังไงอะไหนลองเล่ามาหน่อยซิว่าถูกได้อย่างไรครับ
ท่านนายกเล่าถึงการไปตามหาตัวเลขดังกล่าวว่าตัวเองน่ะฝันว่ารถของเขานะฮะ
รถส่วนตัวเขานะที่ใช้งานอยู่มีเลขทะเบียนเจ็ดสี่สองถูกชน
ก็ไปหาเลขท้ายกงสองเจ็ดสี่สองเพชรบุรีก็คือตามเลขทะเบียนของเขานั่นแหละ
แต่หาไม่ได้เลยแม่ค้าก็เลยนำเลขนี้มาให้
เอามันใกล้เคียงใกล้เคียงได้ไหมล่ะท่านนายก

ท่านนายกบอกไหนก็ไหนเอามาเลยเอามาเลย
ท่านนะนะบอกว่าซื้อเป็นประจำอยู่แล้วก็อยากจะอุดหนุนพ่อค้าแม่ขาย
เอาไปลองฟังเสียงท่านนายกหน่อยเนาะว่าถูกลอตเตอรี่รู้สึกอย่างไร ค่ะอยู่ที่งาน มีเลขห้าเก้าไหมเขาบอกไม่มี มีเลขสี่สองไหม อะสี่สองเขาก็มีผมก็ซื้อแล้วบอกว่ามีเจ็ดสี่สองไหม พอเจ็ดสี่สองเนี่ยเจ็ดสี่สองเขาบอกไม่มีเดี๋ยวไปดูที่ร้านให้เขาก็ไปหยิบมาสองชุด ชุดละห้าใบเป็นหก
กับสองสี่สอง ทีแรกก็จะไม่เอาแล้วแหละแต่บอกเอาไว้เถอะเอาไว้เถอะ ก็เลยเอาหกสี่สองมา
ก็เอาเลยก็เลยพาคุณภรรเมียผู้ซึ่งถูกเสมอ
ไปที่โรงพักเลยไม่ได้ไปแจ้งความนะ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตั้ง ห้า
ใบ ฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก

เออไปเอาแล้วไม่รู้ล่ะแต่ว่าไม่เอาไม่อยากไม่อยากฝันว่าเป็นสะพ้าย
อยากฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแบบท่านนายกบ้างดีกว่า